ไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เมื่อวานนี้ต้องบอกว่า
เป็นข่าวช็อกวงการเกาหลีเลยก็ว่าได้
เพราะว่ามีข่าวออกมาจากทางโลกออนไลน์ก่อนว่า
นักร้องนำวงชายนี่จงฮยอนเนี่ย
ฆ่าตัวตาย คือแฟนคลับแบบโอ้โหตกใจมาก

ก็ยังคิดว่ามันอาจจะไม่จริง

เตรียมจัดสถานที่ให้แฟนคลับจงฮอน

ว่าจงฮยอนเสียชีวิตแล้วจริงค่ะ
การเสียชีวิตของนายคิมจงฮยอน
นักร้องนำวงชายหนี้วัย ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็เตรียมจัดสถานที่บริเวณโรงพยาบาลโซอาซัน

ซึ่งพิธีไว้อาลัยจะเริ่มขึ้นในวันนี้
ตั้งแต่เวลาเที่ยงตรงตามเวลาท้องถิ่นในกรุงโซลค่ะ
แฟนคลับของจงฮอนเนี่ยก็ออกมาเขียนข้อความ
ไว้อะไรบนเว็บไซต์สังคมออนไลน์

แล้วก็ให้การสนับสนุนอย่างอยู่เสมอ
อย่างเช่นประเด็นสิทธิเพื่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศ
นโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาล

จงฮยอนเคยออกมาพูดแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์

ในรายการวิทยุแล้วก็หนังสือที่เขาเคยเขียนด้วย

รายงานการเสียชีวิตของจงฮยอนว่า
ตำรวจได้เข้าไปพบจงฮยอนนอนหมดสติ

โทรมาแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะเป็นกังวลว่า
จงฮยอนอาจจะคิดสั้นฆ่าตัวตาย

ดูเหมือนเป็นการสั่งลาให้กับพี่สาวค่ะ

แต่เนื่องจากภาวะหัวใจหยุดเต้นในขณะนั้น
กู้ชีพช่วยชีวิตได้สำเร็จ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ทีมสืบสวนก็เปิดเผยนะคะว่า

น่าจะเกิดจากภาวะเป็นพิษจากคาร์บอนมอนออกไซด์
ที่เกิดจากการเผาไหม้ของถ่านชาโค

รมแก๊สอะค่ะคือเผาถ่านไว้บนเตา

วัย รุ่นใน ยุคปัจจุบันใช่ ค่ะเพราะว่า คน ดังๆด้วยนะอืม แต่ก็

คือไม่เจ็บปวดทรมานใช่คน

หลับแล้วก็แบบ ลักษณะง่ายคล้ายกับการ

ไปโดนปัญหาอะไรมาไปเจออะไรมาถึง
เสียใจมากขนาดต้องทำแบบนี้ก็ยังไม่ทราบ
คือข้อความที่ส่งให้พี่สาวเขาบอกว่า
เขาไม่ไหวแล้ว ปล่อยเขาไปเถอะเขาเขาเขาสู้ไม่ไหวแล้วปล่อยเขาไปเถอะใช้คำนี้พี่สาวเลยรีบโทรแจ้งตำรวจ เหมือนเจอเรื่องยาก อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยไม่ทันนะครับก็ต้องเสียใจกับทางด้านครอบครัวรวมทั้งแฟนเพลงของเขาด้วย